สำหรับสิ่งที่ได้เห็นกันนะคะก็ต้องชี้แจงว่ามันเป็นเรื่องที่ ความความขี้อำของโมและความการแกล้งคนของโมเนี่ยมันก็ไปเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราว
อ่าใครมีเอกสารขอค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันถึงแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเรื่องของเรื่องเนี่ยด้วยความที่โมนเองนะคะก็มักจะเป็นที่ปรึกษาของคนหลายคนอยู่บ่อยไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงหรือชายโดยตลอดเวลามาตั้งแต่ตั้งแต่โมนแบบผ่านอะไรมาหลายอย่างนะคะก็จะมีคนเข้ามาปรึกษานู่นนี่บ่อยครั้
ความรู้จักคนใหม่ๆคนแปลกๆก็มีเช่นกัน
น้องการก็เป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่
อยู่ดีก็เข้ามาปรึกษาโมเช่นเดียวกัน

เหมือนทุกคนทั่วไปนะคะ
เพียงแต่ว่าอาจจะน้องดันเป็นคนที่
เป็นที่รู้จัก สำหรับคนอื่น
แต่ว่าโมเองเนี่ยไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนเลย

ก็ปรึกษา น้องที่เข้ามา

ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่พ้นเรื่องของความรัก

การท้อแท้หรืออะไรทำนองนี้นะคะ
ก็ปรึกษากันไปปรึกษากันมา
ก็เกิดทำให้มีน้องผู้หญิงเข้าใจผิด

ด้วยการปลอมตัวเป็นน้องการ อ่าแล้วก็ด้วยความที่โมก็ ก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ไม่ได้ทะเขาเรียกว่า คือโมรู้ทันนะ
โมก็เลยด้วยความขี้แกล้งอะทุกคนที่รู้จักโมจะรู้ว่าโมเป็นคนแบบเนี้ย โมก็ มาแบบนี้ก็

ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดมากับเราดี
เขาเปิดมากับเราด้วยความที่เขามีความเข้าใจผิดละหนึ่ง
มีความจัดเราอยู่ในนั้นด้วยตัดสินเราไปแล้ว
แล้วก็มีความท้าทายด้วย
จะเห็นได้จากที่เขาพิมพ์นะคะว่าว่า
เขาก็ค่อนข้างที่จะแห่ให้เราพูดนู่นพูดนี่
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร
แต่ทีนี้อันนี้โมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ดันไปแกล้ง
ด้วยการพิมพ์ตอบไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอะค่ะ
เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยความคึกขนองของโมเนี่ยโมหัวเราะนะ
แต่ว่ามามานึกถึงณเวลานี้เนี่ยโมก็เข้าใจแหละว่าการพิมพ์ไปแบบนั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโมก็ต้องขอโทษ

อ่า เดี๋ยวนะคะ ยังไงคะเธอ
อะอะอะไม่ว่าจะแชทไหนก็ตามนะคะ
ไม่ว่าจะแชทไหนก็ตามที่ที่ได้เห็นนะคะ
เป็นสิ่งที่โมรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าไม่ใช่ของจริง
สรุปง่ายคือว่าทั้งหมดนี้ปลอมทั้งสองข้าง

อีกฝั่งหนึ่งปลอมเพราะว่า conversation มันไม่ใช่ของจริงนึกออกไหมคะ
คือเรารู้แล้วว่าคนนี้ปลอมตัวมาเราเล่นกลับ
อันนี้ก็คือ หลังจากนี้เนี่ย เขาก็เขาเองก็ทนไม่ไหว
จากการที่โมไปทำให้เขาแบบปั่นหัวเขาขนาดนั้น
เขาก็ทนไม่ไหวเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้หนูเองนะคะ
ก็เลยคือโมก็เลยบอกว่าอย่างที่เห็นกันนะคะที่ได้พิมพ์ไปว่าโมรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นกรุณาขอโทษโมด้วย เพราะว่าสิ่งที่หนูทำทั้งหมดเนี่ยพี่ทำมาหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าพี่โง่พี่ไม่รู้
ถ้าเกิดว่าไม่ขอโทษ พี่พูดเรื่องจริงก็ได้ ซึ่งเรื่องจริงเนี่ย ไม่มีเยอะนะคะ
แต่ว่าโมไม่สามารถพูดได้เพราะว่าน้องทั้งสองคนอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหน้าที่การงาน
เอาเป็นว่าโมขอพูดแค่ว่าน้องได้ขอโทษโมแล้วว่าน้องเนี่ยด้วยความด้วยความที่อารมณ์ด้วย
แล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยโมเข้าใจว่าเป็นใครใครก็เข้าใจผิดแล้วก็หึงหวง
น้องก็เลยขอโทษแล้วก็ขอให้โมเข้าใจ ซึ่งโมก็เข้าใจค่ะ อันนี้คือเขาขอโทษเรา โมไม่ได้
แต่ว่าด้วยความที่อ่าน้องอาจจะไม่ได้ปล่อยแช็คตรงท่อนที่น้องขอโทษไปยังทุกทุกคนมันก็เลยทำให้โมถูกเข้าใจผิดว่าโมจะไปแย่งของเขาจริงจริงหรือว่ามันมีอะไรมากมายเกินไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โมก็ออกมาชี้แจงแบบนี้แหละค่ะว่าน้องเขาได้ขอโทษโมมาแล้วซึ่งโมก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ตอนแรกก็แวบแรกก็คิดเหมือนกันนะคะว่าเกินไปแล้วเพราะว่าโมอายุขนาดนี้แล้วอะค่ะ
แล้วก็มาเล่นกับโมแบบนี้อย่างที่โมพิมพ์ไปแหละค่ะว่าผิดคนนะ
จริงแล้วโมเนี่ยโมเองไม่ได้มีไม่ได้มีอาวุธอะไรปากโมก็ไม่ใช่อาวุธ
โมมีอาวุธคือความจริงซึ่งมันจะต้องออกจากปากโม
โมก็ไม่ได้อยากจะใช้อาวุธมาทำร้ายใครแล้วก็น้องทั้งสองคนยังมีอนาคตที่ดี
น้องซายก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากมีครอบครัวที่ดีมาก
จริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลถ้าตัวโมเข้าใจและให้อภัยได้แล้ว
ทุกคนก็ควรที่จะเข้าใจแล้วก็สนับสนุนน้องทั้งสองคนเหมือนที่โมรู้สึก
ค่ะ ตอนแรกเราตอนแรกที่น้องเขาทักมาปลอมตัวทำไมเราถึงไม่แสดงเจตนารมณ์ที่จะพูดความจริงไปเลยว่า เราไม่ได้ฉันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ อืม ก็

โมเป็นคนแบบนี้โมถึงเป็นหน้ากากพยาบาลได้
แล้วก็โมถึงลงว่าเพื่อนแพงกิ้งแล้วตายแล้วคนทั้งกองจะไปงานศพเพื่อนได้
ท่าทีเหมือนจีบเราหรือว่าแอ๊วเราอะไรอย่างนี้ไหม อ่า
การปรึกษาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ถึงความรักที่คนสองคนรักกันมากๆ
นะคะอืม ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะ หลังจากเป็นข่าวไปฝ่ายชายได้มาขอโทษเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่รู้จักเลยค่ะ เหมือนเขาถือแตงโมสองข้างแล้วก็บอกว่าประมาณว่าอะไรนะกินในที่ลับ ไม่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

จริงแล้ว อืม ไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำดีกว่า ไม่แนะนำดีกว่า เอาเป็นว่าก็สำหรับการอยู่ในวงการนะคะ
บางทีมันต้องจะทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดหลายขั้นหลายชั้นหน่อย
เพราะว่าจริงเราไม่ต้องดูใครหรอกค่ะดูโมเป็นตัวอย่างก็ได้
เมื่อก่อนโมเป็นคนที่แทบจะไม่เคยคิดอะไรก่อนทำเลยด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บเองก็คือตัวเราเอง
เอาพูดตรงนะคะอย่างข่าวที่น้องซายเป็นคนส่งเองถามว่าในเมื่อน้องซายส่งเองแล้วเนี่ย
มันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของน้องซายกับน้องการไหมมันก็มีไม่ใช่ไม่มี
เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรอ่าจริงจริงแล้วโมคิดว่า อ่า
ภาษิตไทยก็ยังใช้ได้อยู่นะคะไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า
มันก็ยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ถ้ารักษาอยากจะรักษาความสัมพันธ์ของ
ของกันและกันจริงทั้งคู่นะคะทั้งน้องผู้หญิงทั้งน้องผู้ชายเนี่ย
จริงไม่ควรจะให้บุคคลที่สามเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกเลยจริง
นิสัยขี้แกล้งไปเลยไหมโม นิสัยขี้แกล้งโมโมโมเลือกไม่ได้
โมเลือกไม่ได้เพราะว่า เพราะว่า ถ้าคนที่ คนที่รู้จักหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องรู้จักอะ
เอาง่ายๆนะคะอย่างอย่างข่าวที่ออกไป ทุกคนแทบแทบจะทุกคนรู้ว่าโมแกล้ง
ใช่อืม มันมี ทั้งสองคนแล้ว อ่าน้องก็ได้ขอโทษกันมาทั้งคู่แล้วอะค่ะ อืมมีผลกระทบอะไรกับ
ผลกระทบสำหรับโมเนี่ยมันน้อยมาก
มันน้อยมากจริงเพราะว่าโมเป็นคนที่อยู่เฉยอะ
อยู่ดีๆก็มีน้องสองคนมาง่องแง่งง่องแง้งอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าโมเป็นห่วงผลกระทบของน้องสองคนมากกว่าอืม
เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่าน้องก็ยังเด็กกันอยู่ค่ะแล้วก็ยังมีอนาคตอีกไกล